ชาวบ้านเขาเห็นแล้วเขาก็ตกใจก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิป
สิ่งที่เห็นเนี่ยเป็นพายุหมุนหรือว่าพายุลมบ้าหมูที่พิศนุโลกนั่นเองนะคะ
ดูสิคะมันเกิดอยู่แบบนี้เป็นสิบนาทีนะ

พายุหมุนหรือลมบ้าหมูเนี่ยมันจะไปพัดเอาอะไรให้ข้าวของของชาวบ้านเสียหายหรือเปล่า

เออ เนี่ยค่ะ ถ่าย คลิปเอา ไว้ได้เนี่ยนะคะ เออ โอ้มัน ไปนู่นนี่ว่ะ
ซึ่งมันเป็นฝุ่นเป็นเกลียวลมแบบนี้หมุนอยู่กลางทุ่งนา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านโคกสมอที่ตำบลดงประคำอำเภอพรหมพิรามของพิษณุโลก
ชาวบ้านเขาขับรถผ่านมาพอดีเลยค่ะ
แล้วเห็นก็เลยรีบหยิบมือถือมาถ่ายคลิป
ซึ่งคุณผู้ชมจริงแล้วเนี่ยชาวบ้านเขาบอกนะว่าคลิปนี้คือถ่ายไว้ได้เนี่ย
พายุหมุนมันก่อตัวอยู่แบบนี้เป็นสิบนาที
หลังจากนั้นมันก็ หายไปไม่ได้สร้างความเสียหายอะไร โอ้ มันไปนู่นนี่ว่ะ
ตรงทุ่งนาก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะคะ
ซึ่งพายุลมบ้าหมูเนี่ยมันเป็นลักษณะที่อากาศหมุนวนเป็นลำงวง
มันก็จะเกิดจากเป็นเพราะว่าพื้นดินเนี่ยร้อน
พื้นดินร้อนจากแดดแล้วอากาศเหนือพื้นผิวเนี่ยมันก็จะลอยตัวขึ้นมา
ทีนี้พอมาปะทะกับลมเนี่ยมันก็จะก่อเป็นลมงวง
มันก็จะหมุนวนหอบเอาพวกฝุ่นทรายสูงขึ้นไปแบบนี้
เขาบอกว่ารัศมีของมันนะเส้นผ่านศูนย์กลางของมันอาจจะหมุนกว้างได้ถึงสิบเมตร
ใช่ค่ะแล้วชื่อของพายุเนี่ยมันก็เรียกแตกต่างกันออกไปนะถ้าเกิดว่าเป็น
ฝรั่งเขาก็จะเรียกว่าเป็นดัสเดวิลเหมือนกับเป็นปีศาจฝุ่นนะคะ
ส่วนคนอีสานเขาจะเรียกว่าลมหัวกุดคนใต้ก็จะเรียกลมหัวด้วน
คนเหนือคุณคนเหนือเขาจะเรียกลมลมปิดปลิวเขาจะออกเสียงเป็นไงคะ ลม เออ
ซึ่งคือเขาบอกว่าถ้าสมมติเกิดว่าเห็นลักษณะนี้
แปลว่ามันเป็นสัญญาณเตือนว่าจะเกิดพายุฤดูร้อนแล้ว
หลังจากนั้นไม่นานก็จะมีฝนฟ้าขนองลงมา คือบ้านเรามีหย่อมความร้อนอยู่
อากาศมันร้อนจัดจริงแล้วก็มี ลมหนาวจากจีนแผ่ลงมานิดนึง
และอีกปัจจัยหนึ่งคือลมใต้หอบเอาความชื้นจากอ่าวไทยขึ้นมาใช่ค่ะ
ปัจจัยนี้ทำให้บ้านเราตอนนี้มีพายุฤดูร้อน
แล้วลมหัวกุดเป็นส่วนหนึ่งของพายุคุณ
แล้วถ้ามันไปพัดหมุนกันอยู่ตรงที่มีไฟป่า

เนี่ยไฟมันลุกโชนขึ้นไปตามเกลียวของลมได้เลยนะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเอาคุณผู้ชมก็เตือน กันหน่อยละกันนะคะช่วงนี้ คือจะอาจจะมีฝนเอ่อมีพายุฤดู ร้อน เนี่ยเกิดขึ้น ในฝั่งประเทศไทยตอนบน เนี่ยนะคะ ครับครับ โอ้มัน ไปนู่นนี่ว่า ไปแล้วครับ
ก็ภาคเหนือเนี่ยจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบ
ก็มีน่านมีอุตรดิษฐ์มีพิศนุโลกมีเพชรบูรณ์ครับ
ส่วนภาคอีสานตอนบนเนี่ยก็จะมีเลยหนองคายอุดรสกลนครบึงกาฬ
แล้วก็ภาคกลางเนี่ยก็จะมีชัยนาฏกาญจนบุรีแล้วก็สุพรรณบุรีนะคะ
ว่าวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน

ใช่แต่ก็ต้องจับตามองเรื่อยนะฮะ
แล้วอย่างที่บอกไปถ้าเมื่อกี้เป็นลมหมุนแล้วมีไฟขึ้นไปอีก
มันจะทำให้ไฟไหม้ลุกลามไปได้
แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผลกระทบอะไรนะคะ